ช่วงนี้คงต้องเอาใจช่วย

ให้กลับมาพลิกสถานการณ์
เป็นแชมป์ให้ได้ในรายการโตต้าแม่โขงคลับ

เพราะว่าแพ้เพียงแค่ลูกเดียวในการบุกไปเยือน
มันก็มีโจทย์ที่อาจจะยากนิดนึงที่ว่าถ้าเกิดว่าสกอร์เท่ากันเนี่ยมันต้องยิงจุดโทษเลย
จะทำให้การชนะเพียงแค่ลูกเดียวมันจะไม่มีต่อเวลา
เพราะฉะนั้นก็ต้องยิงให้ได้มากกว่าสองลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ได้เลย

ไม่มีจุดโทษแน่นอนนะเกมจะจบที่เก้าสิบนาทีแน่นอน
ต้องดูนะครับว่าอเวโกของทางล้านช้างจะมีคุณค่าอยู่หรือเปล่า
ก็อยู่ที่ว่าบุรีรำจะยิงด้วยรอยต่อเกินสองประตูหรือเปล่านะครับดังนั้น

ไปดูเกมแรกกันหน่อยเพราะเขาบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีใช่

แต่ว่าด้วยชื่อชั้นของฟุตบอลทีมชาติไทย
ส่งผลสำคัญให้กับแฟนบอลของลาว

เพราะกระแสความชื่นชมนะครับนักเตะไทยแล้วก็สโมสร
กับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อมีโอกาสได้พูดคุยกันถึงประเด็นนี้ครับ
ปัจจุบันแฟนฟุตบอลของสปปลาวต่างตื่นตัวทุกครั้งที่ได้เห็นสโมสรในเมืองไทยลงสนามแข่งขัน
เนื่องจากปัจจุบันนักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนเป็นที่รู้จักจากผลงานอันยอดเยี่ยมในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา นั่นก็ทำให้แฟนฟุตบอลลาวตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เดินทางมาแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับเอ
ก็เป็นหนึ่งในทีมที่แฟนๆชาวลาวชื่นชอบ เนื่องจากเป็นต้นแบบของการพัฒนาทำให้เกิดการแข่งขันที่อุดมไปด้วยมิตรภาพ
และเป็นโอกาสสำคัญที่แฟนชาวลาวได้ใกล้ชิดกับนักเตะทีมชาติไทย
ตื่นเต้นหลายเพราะว่าบ่เคยเห็นบุรีรัมย์ที่ว่ามาในประเทศลาวเฮาแล้วก็
รู้สึกเป็นเกียรติที่ว่าได้มาแข่งกับล้านช้างของประเทศเราเนาะ
ม่วนนำกันเต็มที่นำกัน แพ้ชนะกับบ่สำคัญเนาะ มัน

เห็นผลงานและด้วยหน้าตาอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้แฟนฟุตบอลชื่นชอบ
และมารุมขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก
พี่เขาเก่งแล้วก็รอ

มักบุรีรัมย์กับเมืองทองมักสองทีม
เช่นเดียวกับนักฟุตบอลทีมชาติลาวอย่างคำแพงสยวุฒิ
ก็มองว่าทีมชาติไทยและสโมสรไทย
เป็นแบบอย่างที่จะนำมาพัฒนาตัวเอง
เพื่อพาชาติบ้านเกิดสู่ความสำเร็จ
ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อย
ไทยเป็นประเทศที่ว่าหักเทบันที่ว่า
พัฒนาหลาย ลีก
มีหลายทีมแล้วก็มีนักเตะดีๆเข้ามาเล่นเฮ็ดให้
นักเตะไทยพัฒนาไวขึ้น
มรับเลยว่าทีมชาติลาวติดทีมชาติไทยบ่ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่าไทยเป็น แบบว่า อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่เหนืออาเซียนไปแล้ว
กระแสความนิยมในวันนี้ของฟุตบอลไทยในต่างแดน
จะเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นความนิยมของกีฬาฟุตบอลในภูมิภาค
และนับเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของแต่ละชาติ
ในภูมิภาคอาเซียนไว้ด้วยกัน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน